ไม่ใช่วันเกิดเรือนขวัญ
นึกว่าเพื่อนจะไม่ห้ามซะแล้วแต่วันเกิดนี่เลยค่ะ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่ไมค์พิรมพรนั่นเอง
คุณค่ะพี่ไมค์ของพวกเราเนี่ยเมื่อวานนี้ไปทำบุญกัน แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นอีกหนึ่งวันดีดีกับวันคล้ายวันเกิดของพี่ไมค์นะคะซึ่งในปีนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่คะคุณผู้ชม ปีนี้เนี่ยครบ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว
ห้าสิบเจ็ด บอกกันอีกหนึ่งครั้ง ก็เลยทำบุญวันเกิดที่บ้านหนองไฮอำเภอบ้านดุงค่ะ
จังหวัดอุดรธานีด้วยการทำโรงทานนะนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวใกล้เคียง
มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเยอะเลยเต็มเลยค่ะขอบคุณพี่ไม้ด้วยนะคะ
น่ารักกับบันเทิงไทยรัฐเสมอค่ะส่งมาภาพให้กับพี่อ้อมเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
น่ารักด้วยนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้พี่ไมค์เนี่ยทำการลวกก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเอง ตักขนมจีนอุ้ยแกงเขียวหวาน ขอโทษนะคะ น่ากินนะ
อ่าน เอออ่านข่าวไม่ไหวแล้ว พอจะแบ่งมาทางนี้สักถ้วยได้ไหม
ทำเองกับมือเลยคุณผู้ชมค่ะแหมหน้าตาเนี่ยมันน่าทานนะ
ถ้าจะแซ่บถึงเครื่องน่าดูหรือจะเป็นการนำปลาร้าแซ่บไหมค่ะ
แจกให้กับพี่น้องค่ะได้เอาไว้ในการปรุงอาหารต่อแถวกันรับของจำนวนมากเลย
บรรยากาศเมื่อวานนี้ดิฉันได้ดูภาพแล้ว
มันเป็นกันเองมากเลยพี่ไมค์ไม่มีการถือตัวเลย
แล้วบรรยากาศบ้านพูดจาอีสานกันมันน่ารักทีเดียว
เราสามคนค่ะเห็นภาพแบบนี้แล้ว
รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญด้วยนะคะ

แล้วก็ปีนี้ห้าสิบเจ็ดแล้วอ่านข่าวมาเยอะเลย
โฟกัสที่อายุพี่เลยค่ะ
หรือที่เชอรี่บอกไงว่าจะต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งหรือเปล่าห้าแปด

ของแบบนี้นะก็ฟังหูไว้หู
ขอให้พี่ไมค์สุขภาพแข็งแรงแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะคุณ